ขับรถไปห้างแล้วก็หาที่จอดรถเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดว่าได้จอดในช่องจอดมันก็โชคดีไป
แต่ถ้าเกิดช่องจอดไม่ว่างต้องไปจอดแปะข้างหน้าเนี่ย
มันต้องลุ้นรถเราเหมือนกันนะว่าเอ๊ะกลับมารถเรารอบคันจะมีร่องมีรอยอะไรหรือเปล่า
แต่คลิปที่จะให้ดูแบบนี้นะคะอยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาหน่อย
เพราะว่าเสียงมันแตกผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาได้จอดรถในช่องจอด
แล้วมีรถมาขวางข้างหน้าเห็นใช่ไหมอันนี้ถ่ายคลิปจากฝั่งตรงข้ามนะ
ปรากฏว่าตอนที่เขาจะออกเนี่ยรถมันขวางอยู่
แล้ววิธีการที่เขาจะ ขยิบรถ เขาใช้ขาอันทรงพลังของเขา คือคือผมคืออันนี้ ต้องถามต้องถามผม
ถีบรถแบบนี้ค่ะไม่ได้ใช้มือดันไงเนี่ย
เพื่อที่จะเอารถของตัวเองออกมานี่แหละเลยจะถามคุณผู้ชม
ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นเจ้าของรถคันที่โดนถีบอยู่นั่นน่ะ
คุณจะรู้สึกยังไงหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นรถคันที่จอดในช่องจอด
แล้วมีรถจอดขวางเนี่ยเวลาคุณเลื่อนรถเนี่ยใช้วิธีการไหน
ผมว่าก็คงเสียงแตกนะ
บางคนก็บอกเขาก็ใช้มือดันแล้วดันไม่ไหวไง
ก็ต้องใช้เท้าถีบหน่อยเพราะเท้าอีกข้างหนึ่ง

แต่บางคนบอกว่าทำไมคุณไม่มีมารยาทล่ะ
ถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของรถแบบนั้นเอาเท้าถีบแบบนี้

ค่อยดันค่อยเข็น อ่าเนี่ยฮะเสียงแตกแล้วเสียงแตกฮะ

มันแค่สิบสองวินาทีเท่านั้นเองนะคะ

ไว้ในเพจหลายเพจเลยค่ะ

มีมือขับรถแต่ไม่มีมือเข็นรถ

เสียงแตกน่ะคอมเมนต์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ

รถใครใครก็รักแต่บางคนก็บอกว่า

รถแบบนี้ใช้เท้าเข็นมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่มันต่างกับเอามือเข็นตรงไหนเอาปากกามาวง
หรือบางคนบอกว่าก็ในเมื่อคุณมักง่ายคุณไม่เข้าช่องจอดเองก็ต้องโดนแบบนี้แหละ
บางคนเขาบอกว่ารถคุณสกปรกหรือเปล่าเขาไม่อยากเอามือเนี่ยไปเลื่อนรถแล้วเดี๋ยวมันมีฝุ่น
และยิ่งช่วงโควงโควิดแบบนี้ ใช่หลายเหตุผลแต่บางคนบอกว่าเรียกรปภสิ เออก็หลากหลายเหตุผลนะ
เรียกก็จะได้จบเลยให้รอปภเนี่ยมาเข็นรถให้นี่แหละนี่ดูข้อความคุณผู้ชมส่งเข้ามาก็
บางคนก็บอกว่าอะใจเขาใจเราควรใช้มือค่ะคุณพงศธรบอกว่าเป็นผมผมก็ใช้เท้านะ
อันนี้มันหลายความคิดเห็นจริงนะคะ ใช่นะครับ